คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เหตุการณ์เพื่อนรักยิงเพื่อนจนเสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจสพทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชตอนนี้
เร่งตามตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
หลังจากผู้ก่อเหตุเมา
เมาแล้วมีการทะเลาะวิวาดกันที่เถียงนา
พอทะเลาะเสร็จยิงเลย

นี่ฮะเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น
เมื่อค่ำของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ
โดยตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะฮะ

ไม่ใช่ที่เถียงนานะผมขออภัย
เมื่อกี้อธิบายผิดไปที่นี่ ทาวน์เฮาส์ตรงนี้แต่เขาเถียงกันตรงนี้แหละ
เหตุให้ทะเลาะวิวาสนะครับ จากการสอบสวนนะคนร้ายก็คือนายนนทชัยเพชรย้อยอายุ สามสิบ ปีนะครับยิงเพื่อนรักเพื่อนรักก็คือ
วินัยเป้กลางอายุสี่สิบปีจนเพื่อนรักบาดเจ็บสาหัส
ถูกยิงเข้าที่แผ่นหลังใบหน้าและลำคอ
รวมห้าแผลส่งโรงพยาบาลแต่ยื้อชีวิต

เบื้องต้นผู้ก่อเหตุสารภาพบอกว่า

ประมาณห้าคนและหลังจากดื่มจนเมาไม้แล้ว
ก็ทีนี้มีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง

กระหน่ำยิงใส่นายวินัยผู้ตาย
จนล้มฟุบจมกองเลือดนะครับ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเลื่อนนะครับ
ภูมิกับการสพทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
บอกว่าผู้ก่อเหตุและผู้ตายเป็นเพื่อนรักกัน
หลังเลิกงานได้มาดื่มเหล้าที่บ้านเกิดเหตุ

แล้วก็พูดตำหนิการทำงานของผู้ก่อเหตุ
จนเกิดการทะเลาะและยิงกันขึ้นนะครับ

อนุมัติหมายจับนายนนทชัยผู้ก่อเหตุแล้ว
ตำรวจก็ต้องตามล่าตัวให้ถึงที่สุดแล้วครับ
แล้วก็ล่าสุดภรรยาของผู้ก่อเหตุได้ติดต่อ
ว่าจะนำตัวของผู้ก่อเหตุหรือสามี
เข้ามอบตัวกับตำรวจสพทุ่งสงศ์เร็วนี้
ส่วนศพของนายวินัยทางญาติได้ติดต่อรับศพไป

ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาแล้วนะครับ
เถียงกันในวงเล่านะ ค่ะ